ต้องยอมรับนะคะว่าภาพถ่ายคู่กันนะคะระหว่างพันตำรวจเอกภาคภูมิกับมินนี่
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีเว็บพนันออนไลน์เนี่ยก็ทำให้หลายคนก็ มีคำวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้น
ถึงความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่นะคะซึ่งวันนี้ค่ะ
พันตำรวจเอกภาคภูมิเปิดใจเป็นครั้งแรกนะคะหลังจากได้รับการประกันตัวยอมรับนะคะ
ว่ารู้จักกับมินนี่มีความใกล้ชิดแต่ไม่เจอกันบ่อย
แล้วก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับบัญชีม้านะคะยืนยันบอกมีบัญชีเดียว
และตอนนี้ครอบครัวได้รับผลกระทบอย่างมากนี่แหละค่ะ
ภาพนี้นะคะหลังจากที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ให้ประกันตัวตำรวจหกนายที่ถูกออกหมายจับคดีเว็บพนันออนไลน์
และหนึ่งในนั้นก็คือพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิษสมัยรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูธรภาคสี่ลูกน้องคนสนิทของรองโจ๊กเนี่ยนะคะเปิดใจครั้งแรกถึงประเด็นภาพคู่นี่แหละค่ะ
ว่ามีความสัมพันธ์กันยังไง ซึ่งพันตำรวจเอกภาคภูมิยอมรับว่ารู้จักกับมินนี่เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อย
เพราะตอนนั้นเนี่ยไปเป็นผู้กำกับการสภเมืองเลยและแม่ของมินนี่ตอนนั้นเป็นคณะกรรมการ
ข้าราชการตำรวจของโรงพักก็เลยได้รู้จักกันในงานเลี้ยงแล้วก็ย้ายไปจังหวัดขอนแก่น
หลังจากนั้นไม่ได้เจอกันนานสองปีความสัมพันธ์เนี่ยนะคะเกิดขึ้นตอนต้นปี
ซึ่งก็ยอมรับว่ามีความใกล้ชิดแต่ว่าไม่ใช่ความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยา
เพราะว่าเจอกันไม่กี่ครั้งไม่ได้เจอบ่อยให้ไปตรวจสอบได้เลย
ที่ผ่านมาเนี่ยตนเองทำงานหนักจนไม่มีวันหยุดยืนยันว่าไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นแน่นอน
ส่วนภาพที่ปรากฏนั้นถ่ายที่ร้านอาหารและงานเลี้ยงเพราะว่ามินนี่เนี่ยเป็นคนชอบถ่ายรูป

แต่ว่าก็รู้จักกันมาก่อนก่อนหน้านี้
แต่เรื่องที่เขาไปเกี่ยวข้องหรือทำอะไรผิดเนี่ยผมผมไม่ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเขาในส่วนนั้น
ตรงนี้ผมก็จะชี้แจงให้พนักงานสอบสวนแล้วก็
จริงไม่ได้เขาไปบอกว่าผมเป็นคบเป็นฉันสามีภรรยาเนี่ย
ซึ่งจริงไม่จริงอะ เจอกันไม่กี่ครั้งให้เขาไปดูได้เลยให้

เมื่อปีคือรู้จักกันมาก่อนหน้านี้แต่เพิ่งมาใกล้ชิดสนิทสนมกัน
ก็คือเมื่อช่วงต้นปีอืมนะคะซึ่งทางพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิเนี่ย
ชี้แจงคลิปที่ทนายตั้มถ่ายมินนี่ร้องเพลงกับรองโจ๊กในงานเลี้ยงนะคะ
คลิปนี้นะคะบอก วันนั้นเนี่ยตนเองไม่ได้ไป
มินนี่ไปกับคนอื่นแต่ยืนยันได้นะคะว่า
บิ๊กโจ๊กเนี่ยไม่รู้จักมินนี่เป็นการส่วนตัวแน่นอน
ส่วนที่ถ่ายรูปเนี่ยก็เพราะว่าบิ๊กโจ๊กเป็นบุคคลสาธารณะที่ใครก็อยากถ่ายรูปด้วยนะคะ
หลังเกิดเรื่องก็ยังไม่ได้คุยกับมินนี่แต่เชื่อว่าหลังจากนี้เดี๋ยวมินนี่ก็คงจะออกมาพูดเอง
แต่ส่วนตัวเองเนี่ยได้คุยกับบิ๊กโจ๊กแล้วหลังจากนี้คงต้องไปกราบขอโทษที่ทำให้เสียหาย
ข่าวที่นำเสนอไปส่งผลกระทบกับครอบครัวของตนเองทั้งพ่อแม่ภรรยาและลูกทุกคนได้รับผลกระทบหมด
จากที่ผมไปมีความสัมพันธ์รู้จักกับมินนี่
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าสิ่งไหนที่ผมจะทำก็พร้อมจะรับผิดชอบแต่ถ้าไม่ได้ทำก็จะต่อสู้ไปตามกระบวนการนะคะ
ส่วนตัวไม่รู้ว่ามินนี่เคยทำอะไรแต่ยืนยันว่าผมเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์
ให้ชุดสืบสวนไปตรวจสอบดูได้เลยที่มีข้อมูลเชื่อมโยงว่าผมไปเกี่ยวกับบัญชีม้ายืนยันไม่มี
ชีวิตผมมีอยู่บัญชีเดียวเนี่ยค่ะก็ยืนยันแบบนี้ค่ะนะคะ ครับ